โรงพยาบาลนครธนจัดแถลงข่าวการแข่งขันกิจกรรมเดินวิ่งมหากุศล

ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม
ใช้เส้นทางธรรมชาตินะครับบางขุนเทียนชายทะเล
แบ่งออกเป็นมินิมาราทอน สิบจุดห้า กิโลเมตร
และเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ สาม กิโลเมตร
รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนการดำเนินงานของมูลนิธิ
และองค์กรการกุศล สิบเจ็ด แห่ง

มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
ผู้เข้าแข่งขันที่สามารถผ่านถึงเส้นชัย

ผู้สนใจร่วมวิ่งการกุศลครั้งนี้
สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับที่โรงพยาบาลนครธนครับ